มาเบรกนี้คุณผู้ชมค่ะข่าวดีของผู้จ้างผู้จัดทั้งหลาย
คิวว่างจ้างได้
ตั๊กกะแตนชนระดานี่ขอกระซิบหน่อยช่วงนี้แหมงานคอนทรงคอนเสิร์ตเขากลับมาคึกคักกันแล้ว
ล่าสุดเนี่ยจับไมค์ขึ้นเวทีโชว์เป็นงานที่สองไปแล้วนะคะ
ลูกทุ่งสาวสุดแซ่บพี่แตนะตั๊กแตนชลดา
เจ้าตัวบอกกับบันเทิงไทยรัฐบอกว่าดีใจมากแล้วตื่นเต้นมากเลย
ได้กลับมาจับไมค์ร้องเพลงขึ้นคอนเสิร์ตอีกครั้งนะคะ
หลังจากเจ้าโควิดทำอ่วมอรไทยมาเกือบสามปีแล้วนะ
เออจับแต่ครกแต่สากตำน้ำพริกขายอย่างเดียวเลย

เจ้าตัวบอกว่าแม้ว่าจะวางไมค์ไปนานแต่แฟนเพลงแล้วก็ผู้จัดผู้จ้างทั้งหลาย
ไม่ต้องห่วงเด้อเสียงเนี่ยกลัวว่าจะขึ้นสนิมอะไรหรือเปล่า

เพราะพี่ตั๊กกะแตนนะคะการันตีมาเลยว่าเธอและแดนเซอร์เนี่ยซ้อมอยู่ตลอดเวลา
ลูกคอเนี่ยยี่สิบแปดชั้นเหมือนเดิมเลย
รอวันมามอบความสุขให้แฟนเพลงแล้วพอได้ขึ้นเวทีขอจัดเต็มแบบไม่มีกั๊กค่ะ
แล้วก็บอกถึงเจ้าภาพทุกท่านด้วยว่าหนูรับงานแล้วนะพี่ช่วยจ้างหนูทีเถอะจ้า
สวัสดีค่ะ ถึงแฟนเพลงทุกๆคนเลยนะคะ ที่ดูอยู่ทางไทยรัฐทีวีนะคะ
วันนี้ก็มาคอนเสิร์ตครั้งที่สองแล้วนะคะตั้งแต่โควิดมาสามปี
ตื่นเต้นมากแล้วก็ดีใจมากที่มีโอกาสได้กลับมาทำงานเหมือนเดิม
เพื่อนๆน้องๆในทีมงานทุกคนแบบว่าพร้อมมากพร้อม
ขอบคุณทุกคนที่ถามถ่ายห่วงใยมาฝากถึงเจ้าภาพทุกคนรับทุกงานนะจ๊ะ
จริงนะคะนางจัดเต็มมากนะคะเพราะว่านางบอกเลยคันไม้คันมือ

โอ้โหหนูจะแบบว่าเต้นบทยิ่งกว่าตอนตำปลาร้าอีกเราบอกนะคะ

อันนี้นะคะเป็นแบบว่าตั๊กกะแตนกลับมาเล่นคอนเสิร์ตใช่ไหมคะ